เห็นเราเล่าข่าวเรื่องเจ้าหนี้ไปทวงเงินใช่ไหมเจ้าหนี้

เหตุการณ์นี้เนี่ยเจ้าหนี้เป็นแม่ลูก

คนที่พูดประโยคนี้พี่เป็นผู้ชาย

ใช่แล้วผู้หญิงแม่ลูกใช่ป่ะแม่อายุหกสิบกว่าแล้วอะ
ถามผู้หญิงอายุหกสิบ ใช่ตัวตัวกูเปล่า

เก้าอี้แบบพับอะคือฟาดอะ
แล้วที่ท้านี่คือลูกหนี้ อ๋อเป็นลูกหนี้เขาด้วย ใช่
แก๊งลูกหนี้กลุ่มลูกหนี้ โอ้ยเพียบเลย นี่ไงนี่ไง
เห็นไหมแปดแปดต่อสองดอม มีมีผู้หญิงด้วยมีผู้หญิงอยู่สองคนในฝั่งแก๊งลูกหนี้ อ๋อนี่
อันนี้คือสปีดภาพให้เห็นเร็วนะคะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เลยเอาฝั่งเจ้าหนี้ก่อน
เจ้าหนี้เนี่ยมีแม่ลูกไปแม่เนี่ยเสื้อลายหน่อยเนี่ยนะคะ
อายุหกสิบหกแล้วนางสมคิดไปกับลูก
ลูกคือนางสาววาสนาพันธ์อายุสามสิบสองปีผมสั้นเสื้อสีดำอะค่ะ
ทีนี้ทะเลาะกันอีกฝั่งหนึ่ง
แปดโหยแปดคนนี่เห็นผู้หญิงเสื้อเหลืองอยู่สองคน

ทีนี้ฝั่งเจ้าหนี้เอาจริงก็มีมีดอยู่ในมือแหละ
แต่ว่าฝั่งลูกหนี้ไปหยิบเก้าอี้เหล็กมาฟาด
มุมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะซึ่งตัวของเจ้าหนี้
ที่เป็นลูกสาวเนี่ยนะคุณวาสนาพันธ์
หยุมหัวกระชากลงพื้นแล้วก็โดนกระทืบซ้ำด้วย
นี่เกิดขึ้นเมื่อช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ทีนี้เมื่อวานนี้สองแม่ลูกก็เอาคลิปต่างพวกนี้

แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่าสามเดือนก่อนเนี่ยนะ
ผู้ชายสองคนในกลุ่มนะในกลุ่มลูกหนี้
เขามาขอยืมตังค์ ก็ให้ยืมมาคนละห้าพัน แล้วคือแบบว่ามันคือ
คนก็หมื่นนึงถูกไหมหักดอกหกร้อย
แล้วก็โอนให้คนละ สี่พันสี่ร้อย ถูกไหม
ทีนี้ก็บอกว่าต้องผ่อนคืนนะ
ผ่อนคืนวันละร้อยไอ้ตอนแรกๆอะก็ส่งตรงเวลาหรอกหลังๆอะส่งช้า พอส่งช้าปั๊บเอ้ย ขอส่งเป็นรายอาทิตย์ได้ไหมอะอาทิตย์ละห้าร้อยได้ไหมอะแล้วหลังอืม
จากนั้นไม่ส่งเลย ทีนี้ฝั่งเจ้าหนี้ก็ต้องแชททวงสิ อีกฝั่งนึงอะก็แชทด่ากลับมาแล้วก็มีการ
พิงถึงแม่ด้วยอันนี้ลูกสาวเล่านะทีนี้ลูกกับแม่ก็เลยเดินทางไปทวงเงิน

แต่อีกฝ่ายหนึ่งก็พยายามจะทำร้ายแม่วัยหกสิบหกปี
จนทำให้ลูกสาวต้องไปหยิบมีดมาป้องกันตัว
เมื่อกี้พี่ก็สงสัยอยู่ทำไมไปทวงหนี้ต้องเอามีดไปด้วย
ก็เขามาทำร้ายแม่หนูก่อนนะพี่
ทีนี้พอทำแบบนี้หนูก็ต้องเอามีดมาป้องกันตัว

ทวงหนี้กันแล้วดูฝั่งเขาเขามีอะไรบ้าง

กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะอะไรรู้ไหม
ในแปดที่เป็นลูกหนี้
ถ้าเป็นสนิทกับภูมิกับไม่ยืมเงินภูมิกับ
ก็ไปคุยสิ ไปคุย กับอีก ฝั่งนั้นด้วยเออ เออเออดีดี
นายรัฐพลอายุ ยี่สิบสี่ ปีเขาบอกว่า
ก็ไอ้วันนั้นเนี่ยนะมีคนมาตะโกนตะโกนมาบอกว่า
น้องผมโดนฟันผมก็วิ่งออกไปดูแล้วผมเห็นแม่ลูกมาตะโกนด่า
แล้วเอามีดฟันฝ่ายผมเจ็บไปสองคนแล้วนี่เปิดแผลให้ดู
เดี๋ยวพี่เบิร์ดดอมดูนะเห็นไหมเห็นไหม
ข้างหลังที่ติดผ้าก๊อสอยู่นี่แหละ
แล้วปมเรื่องยืมเงินสรุปคือยังไง
ไม่เอาผมไม่อยากพูดถึงอะ อืม เอาเหรอ พูดกับคนนู้นว่า บ้านผมไปหาเรื่องก่อน ให้ทุกคนดูคลิปก่อนครับ ผมออกไปเพื่อไปดูน้องครับ ไปหาว่าผมไปลุมอะไรประมาณ พอบอกว่าน้องโดนฟันก็วิ่งออกไปเนี่ยเนี่ย ร้องไห้เลยนะ
ดูคลิปก่อนจังหวะที่เห็นแบบวิ่งก็หยิบ

อันนั้นน่ะเพราะว่าเขามาทำร้ายฝั่งผม
ผมจะออกไปดูน้องก็มีคนมาบอกว่าน้องผมเจ็บแล้ว

นักข่าวเจอพ่อของคนเจ็บ
คือเขาก็ยอมรับนะว่าเอาจริงลูกสะพ้ายเคยยืมเงิน
แต่ว่าคืนไม่หมดส่วนลูกชายไม่ได้เกี่ยวข้องกับหนี้ก้อนนี้เลย
แต่ว่าลูกผมต้องมาโดนฟันจนได้รับบาดเจ็บ

ผมก็ต้องแจ้งความดำเนินคดีกับฝั่งเจ้าหนี้แม่ลูก
ข้อหาพยายามฆ่าเหมือนกันเขาเอามีดมาแทงลูกผม

จากเรื่องยืมตังค์กันกลายเป็นเรื่องอื่นแล้วนะ